รากันไปแต่ไม่เลิกรักไงคุณ
ตามไปง้อขอคืนดีฝ่ายหญิงไม่คืนดีด้วย

นี่ค่ะมันกลายเป็นเลิกรักอยู่ฝ่ายเดียวไง
แล้วเหตุการณ์นี้ทำให้ฝ่ายหญิงเสียชีวิต
เพราะว่าทางฝ่ายชายเอาปืนมาเจาะยิงสามนัด
ต่อหน้าแม่ของฝ่ายหญิงเลยค่ะ
ดับคาเปรย์อย่างที่เห็นเป็นพาดหัวข่าวด้านหลังของเรา
แล้วก็ตอนที่ลูกสาวถูกยิง
ผู้เป็นแม่นะไปกอดไปกันกระสุนไว้แล้ว
แต่ฝ่ายชายยังยิงลูกสาวกระหน่ำยิงเข้าไปอีก

ยังบอกกับแม่ของฝ่ายหญิงด้วยบอกว่าก็คิดไว้แล้ว

ใช่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เป็นบ้านไม้สองชั้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่
ตำบลภูเขาทองอำเภอพระนครศรีอยุธยา
แล้วตอนเจ้าหน้าที่ไปข้างบ้านคุณผู้ชม
ก็ไปเจอศพของนางสาวจารุพันธ์อินสุธาอายุสามสิบสองปี

แล้วก็ไปเจอแม่ของนางสาวจารุพันธ์
คือคุณแม่จำปีแม่เห็นกับสองตาเลย

แล้วแม่ก็บอกว่าคนที่มายิงลูกสาวแม่น่ะ
คืออดีตลูกเขยในพร้อมพงศรีแก้วอายุสามสิบห้าปี
แม่เล่าให้ฟังด้วยนะบอกว่าลูกสาวแม่
เพิ่งเลิกกับนายพร้อมพงศ์อดีตลูกเขย
เลิกกันมาสักประมาณเกือบครึ่งปีแล้ว

ทีนี้เมื่อวานนะคะวันที่เกิดเหตุ
ตัวลูกสาวคุณแม่กลับมาบ้าน
เพราะว่ายังมีลูกลูกตัวน้อยสี่ขวบอยู่ค่ะ

แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเย็น
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นประมาณสักห้าโมงครึ่ง
ลูกสาวแม่นอนอยู่ที่เปรย์ข้างบ้าน

มาถึงแล้วเหมือนกับเขาไปคุยอะไรกับลูกสาวได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
อดีตลูกเขยเอาปืนที่เตรียมมาค่ะยิงใส่ลูกสาวสองนัดเลย

พยายามที่จะช่วยชีวิตลูกคือไปกอดไปป้องกันลูกเอาไว้

ใช่และอดีตลูกเขยนะไม่ได้สนใจยิงซ้ำอีกนัดหนึ่ง

แล้วพออดีตลูกเขยยิงเสร็จนะเขายังไม่ได้รีบหนีออกไปนะ
จังหวะนั้นแม่ของฝ่ายหญิงไปถาม
ไปถามว่ายิงทำไมยิงลูกแม่ทำไม
ตอนที่อดีตลูกเขยกำลังยืนเดินวนรอบศพของลูกสาวอยู่อะค่ะ
แล้วฝ่ายอดีตลูกเขยตอบกลับแม่มาบอกว่า

พอพูดจบปั๊บเนี่ยก็เดินขึ้นไปที่รถมอเตอร์ไซค์

ทีนี้สาเหตุนะคะแม่ของผู้ตายบอกว่าน่าจะมาจากความหึงหวง
แล้วก็ฝ่ายอดีตลูกเขยมาตามมาง้อขอคืนดี
แล้วทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุช่วงเย็น
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ช่วงค่ำเลยค่ะคุณผู้ชม
ตัวผู้ก่อเหตุที่เป็นอดีตลูกเขยเนี่ย
มอบตัวกับตำรวจที่สพพระนครศรีอยุธยาแล้วนะคะ
แล้วตอนที่มอบตัวตำรวจก็ต้องสอบแล้วค่ะ
สอบปากคำนายพร้อมพงศ์ผู้ต้องหาเขาก็รับสารภาพ
ว่าเขาลงมือก่อเหตุจริง
เพราะว่าทะเลาะกับอดีตภรรยา
เคยไปแอบดูเฟซบุ๊กของอดีตภรรยา
แล้วเห็นแชทในการคุยกับผู้ชายคนอื่นนะคะ
ทีนี้ฝ่ายชายก็เลยรู้สึกหึงหวงสิ
ตามมาที่บ้านเนี่ยมาถามไง
ว่าไปติดพันธุ์ผู้ชายคนอื่นจริงไหม
แล้วพออดีตภรรยาตอบว่าใช่เท่านั้นแหละ
โอ้โหฝ่ายอดีตสามีเนี่ยชักปืนออกมาแล้วยิงเลย
ฟังเสียงคนก่อเหตุหน่อยนะคะ
สาเหตุจูงใจนี่คือเรายังไงกับภรร
ทะเลาะกันแล้วผมไปเจอในในเฟซอะไรอย่างเงี้ยครับ

เขาคอมเมนต์ แบบ
แบบคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ผมไปเห็น

กับอีกคนนึงใช่ครับ หมายถึงในลักษณะว่าเชิงชู้สาวที่เรามองแล้ว
เขาคอมเมนต์ว่าอะไรนะเก็บพุงหน่อยที่รักอย่างเงี้ยกับคนนั้น

ทางฝั่งผู้ก่อเหตุนะสาภาพนะครับ
ส่วนคนนี้เป็นพี่ชายของนางสาวจารุพันธ์ผู้เสียชีวิต

เนื่องจากถือว่าจงใจที่จะมาก่อเหตุ

แล้วก็ตอนนี้ทางสภาพจิตใจของผู้เป็นแม่
ย่ำแย่จริงช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าลูกสาวถูกยิงต่อหน้าต่อตา
ทั้งที่แม่ก็ร้องขอชีวิตไว้แล้วนะครับ
แต่ตัวผู้ก่อเหตุไม่ยอมฟังแล้วก็ยิงซ้ำอีกนะครับ
ตอนยิงแม่วิ่งเข้าไปห้าม
เขาก็ยังยิงในอ้อมกอดแม่
นี่คือเขาเจตนาชัดเจนนะครับผม

ให้อภัยไม่ได้ อย่าใช้คำว่าให้อภัยผมไม่มีทางอยู่แล้วครับ

ตอนนี้สภาพ

แม่ยอมตายแม่วิ่งเข้าไปขวางลูกกระสุน
แต่เขาก็นะฮะยิงเขาเขาก็เลือก
เขาจงใจจงใจมาหมายเอาชีวิตน้องผมคนเดียว

ที่ผู้เป็นแม่ไม่โดนกระสุนไปด้วย
ใช่ค่ะแต่คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ที่อุ้มเด็กอยู่สงสาร
คือลูกสาววัยสี่ขวบกลายเป็นลูกที่กำพาแม่นะคะ

ตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหาไปชี้จุด
จุดที่ทิ้งปืนลงแม่น้ำเจ้าพญาค่ะ

แล้วก็มีการนำตัวไปชี้จุดที่บ้านหลังที่เกิดเหตุคือ
จะเอาทั้งหมดเนี่ยมาประกอบสำนวนคดี ไปชี้จุดที่บ้านเฉยๆนะ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปในตัวบ้านเพราะว่าครอบครัวเขาบอกเลยบอกว่าต้องรอแม่ก่อน แม่ไปรับศพลูกสาวอยู่ เดี๋ยวจะให้แม่น่ะมาดูหน้า อดีตลูกเขยในตอนทำแผนด้วย
แล้วมีญาติพี่น้องมีชาวบ้านมามุงดูอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ
คุณผู้ชมตำรวจเนี่ยค่ะต้องรีบเอาตัวขึ้นรถตู้กลับโรงพักเลยนะ
เพราะว่ากลัวว่าจะถูกรุมประชาธรรม
แล้วเดี๋ยวจะนำตัวส่งฝากขังศาลที่เรือนจำต่อไปด้วยนะคะ